เรามาดูข่าวหน้าหนึ่งกันก่อนค่ะ
หลังจากที่คุณแม่นะคะได้ขอความช่วยเหลือ
ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียผ่านหน่วยงานต่าง
แล้วก็เพื่อนบ้านญาติญาติออกมาตามหา
ที่หายตัวไปหกวัน
ไปเจออยู่ในป่าหลังบ้าน
ห่างไปประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าน้องเขาอาการอิดโรย
ขาดอาหาร ไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรงนะคะแล้วก็ติดเชื้อในกระแสโลหิตด้วย

แล้วก็ขาก็มีบาดแผลค่อนข้างเยอะพอสมควร

แต่ยังคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์
อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าโจ้
สุนัขคู่ใจของน้องดีเจเป็นฮีโร่จริงค่ะ
เจ้าโจ้เนี่ยไปเจอตัวน้องดีเจนะคะ
เราไปดูวินาที
ที่แม่ได้เจอลูกที่หายไปนานถึงหกวันค่ะ

เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรลูกโอเค กินข้าวยังลูกไม่มีอะไร โอเคนะครับ

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่คือ
หลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาร่วมกับตำรวจภูทรวิชิต
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต

พร้อมนายสุจิตชัยโยคุณตา

ออกค้นหาเด็กชายเจษฎากร

อายุสามขวบเก้าเดือน

หมู่สามตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต

อยู่ในพงหญ้าใกล้ลำทานบริเวณป่าละเมาะ
ติดกับสวนผลไม้และภูเขา

เพราะว่ามีบาดแผลจากยุงและแมลง
เจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันนำตัวขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ท่ามกลาง
ความดีใจของคุณแม่แบบนี้ค่ะ

แต่คุณผู้ชมคะเจ้าของสวน

เจอน้องดีเจมาสามวันแล้วนะ

ก็เลยบอกน้องดีเจว่าให้ขึ้นไปข้างบน

สุนัขเอาไว้เกรงว่าน้องดีเจจะได้รับอันตราย

มัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงานในสวน

ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่บ่อย

เห็นว่าคุณตาเนี่ยมาตามหา

พบเจอเด็กคนนึงเป็นหลานหรือเปล่า

เดินไปดูตามทางที่เจ้าของสวนบอก
สุดท้ายเดินไปดูแล้วก็เจอจริง

ยินเสียงไม่ไม่เห็นคน เสียงมาสามวันแล้วลงในป่านี้แต่ว่าตอนมันเด็กมา มาผมมีดีมาผมไม่ขวัดตายผมจับมาเดี๋ยวก่อนนั่น ไปไปไปแค่ไปผมจับมาไว้ผมคิดไปโอ้ไปดูหมา เราเราได้ยินเสียงไม่ไม่เห็นคน
มีมีเห็นคนอื่นไหมนอกจากเด็กเด็กคนเดียว พี่มิ้วฟังภาษาใต้รู้เรื่องนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้

เนี่ยก็จับหมาเอาไว้ถ้าตัวเองไม่จับหมาเอาไว้เนี่ย
หมาต้องไปกัดน้องดีเจแน่เลย

แล้วก็ตัวเองเลี้ยงหมาไว้แล้วหมาดุก็เลยตะโกนบอกให้เดินไปไกลๆให้เดินไปไกล ใช่แล้วก็บอกว่าได้ยินเสี อืมก็คือคือกันเอาไว้ไม่ให้
เด็กร้องตลอดเลย นะคะนี่เจ้าของสวนบอกแต่ก็ต้องบอกว่าก็ดีอะเจ้าของสวนก็ยังบอกทางว่าได้ยิน เสียงเด็กร้องอยู่ตรงไหนจนสุดท้าย อืมค่ะ

ในขณะที่คุณยายของน้องดีเจ

ที่เป็นสุนัขเพื่อนรักของน้องดีเจ

ขอบคุณเจ้าโจ้สุนัขของน้องดีเจ

แล้วก็ทำให้น้องดีเจได้กลับมาสู่
อ้อมอกของครอบครัวอีกครั้ง

กูได้ยินเสียงอยู่ว่าเสียงร้องอยู่นี่ สามร้องร้องให้คนไปช่วยร้องจากบนเขามากวยออกได้ไม่รู้อะไร

ผมก็ลองออกมามาหาไปผมไปคนเดียว
กับบักโจ้เพิ่นวิ่งตามไปทางบักโจ้วิ่งผมก็วิ่งน้ำบักโจ้นะบักโจ้วิ่งเร็วเลยผมก็วิ่งเร็วกว่านี้คนเขาตามน้ำประทัดนะ ดีใจไหมยายเจอหลานแล้ว ยังไงบ้าง จ้ะดีใจจ้ะ คนขอคนกลับมาลูกหลานนะ โอ้ดีใจมากมาก ขอบคุณใครบ้างที่มาช่วย ขอบคุณ

เป็นเสียงของคุณตาคุณยาย

ที่ช่วยกันออกตามหา
จนสุดท้ายก็เจอตัวน้องดีเจ

ส่วนอาการของน้องดีเจ

พัฒนาผู้มนุยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต

หลังจากนำตัวน้องดีเจไปรักษา

มีสภาพเน่าเปื่อยเหมือนกับแช่น้ำเป็นเวลานาน

แมลงกัดต่อยเป็นจำนวนมาก
แล้วน้องดีเจก็มีอาการขาดน้ำ
ขาดอาหารส่งผลทำให้
เกิดอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย

เข้าห้องอภิบาลการหายใจหรือห้อง
อย่างใกล้ชิดแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็
ล่าสุดช่วงดึกที่ผ่านมา

ขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปเอ
เพื่อนำไปช่วยเหลือลูกชาย
ก็เปิดรับบริจาคในเช้าวันนี้
ค่ะเราไปสอบถามความคืบหน้าอาการของน้องดีเจกันหน่อยนะคะ
ขณะนี้ในแพทย์เจษฎาจงภัยบูลพัฒนะผู้มนุยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณหมอเจษฎาคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ล่าสุดเช้าวันนี้อาการของน้องดีเจเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอคะ คือคือเช้านี้ผมยังไม่ได้รับรายงานนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมแพทย์คงรายงานผมอีกทีหนึ่ง
เมื่อคืนนี้ค่อนข้างจะคงที่แต่ก็ยังวิกฤตอยู่นะครับ
ผลเลือดเนี่ยมีเขาเรียกว่าความเข้มข้นของเลือดมันต่ำลง
ก็เลยต้องให้เลือดนะฮะ แล้วก็มีผล เขาเรียกว่า เขาเรียกอิเล็กโทรไลต์ฮะ ค่ะ
เกลือแร่ในร่างกายของเด็กนะฮะต่ำลงค่ะ
ตรงนี้ทำให้เด็กเนี่ยซึมลงนะครับ
พอซึมลงแล้วไอ้โซเดียมที่ต่ำเนี่ย
เมื่อวานเลยก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้

คงต้องดูดูดูดูต่อไปฮะคณะแพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด

ตอนที่พบตัวน้องดีเจ

แล้วก็ได้กินน้ำกินอาหารอย่างแบบ

เพลียมากใช่ไหมเพราะว่าอยู่ในป่ามาสี่ห้าวัน
ตรงนี้จริงคณะแพทย์ก็ยังยังคาดการณ์ว่า
หมายความว่าได้สารอาหารเข้าไปเร็วเกินไป

เกลือแร่เนี่ยต่ำลงอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าจริงเกลือแร่โซเดียมเนี่ยปกติตั้งร้อยสามสิบ
ตอนนี้เด็กมีร้อยสิบกว่า
ตรงนี้อาจจะที่คณะแพทย์บอกว่าอาจจะทำให้คนไข้เนี่ย
มีอาการซึมลงแล้วก็ชักได้ครับ อืมค่ะ
เห็นบอกว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยตรงนี้
น่าเป็นห่วงไหม คะคุณหมอ คะ ใช่ฮะก็ก็พอ พอไข้ขึ้นน่ะ
บาดแผลตรงนี้ก็เป็นแหล่ง ติดเชื้อได้
ที่จะทำให้เกิดติดเชื้อในกระแสเลือดตามมา
เราก็ต้องให้ยาติดเชื้อไปครอบคลุมไปก่อน
เพื่อจะรอผลแลบว่าเอา ตามบาดแผลที่มีหนองเนี่ยไปเพาะเชื้อดูว่าขึ้นเชื้ออะไรครับ
เห็นทำแผลไปแล้วดีขึ้นเยอะฮะเมื่อคืน

ก็อาการก็หนักอยู่ฮะ
แต่ว่าเราคอนโทรได้อยู่ขนาดนี้ฮะ

เห็นคุณแม่ได้มาโพสต์เฟซบุ๊คว่า
เด็กมีเลือดออกในกระเพาะอาหารฮะ

ชีวิตลิขิตนี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่

ตรงนี้ความเข้มความเข้มข้นของเลือดมันอยู่ที่ประมาณ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ แสดงว่ามีการเสียเลือดที่กระเพาะอาหาร
แต่ว่าทีมแพทย์ได้เข้าไปช่วย
แล้วก็ดูแล้วบอกว่าเลือดออกแล้ว
การให้เลือดก็จะช่วยคนไข้ได้เยอะฮะ

ที่เกิดจากเกลือแร่ที่ไม่ไม่ไม่สมดุลกันนะฮะ

แล้วก็มีเรื่องของอันที่สองเรื่องไข้

แล้วก็อันที่สามเรื่อง

ทางทีมแพทย์บอกว่า control ได้เหมือนกัน

ค่ะก็ต้องดูอาการแบบวันต่อวัน

แต่ว่าตอนนี้น้องเขารู้สึกตัวไหมคะ

ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ครับ อืมค่ะ

สอบถามจากคุณหมอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณ หมอมาก ค่ะ ครับครับขอบคุณมากครับ
ผู้มนุยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต